หน่อยถูกหลอกเหมือนกันนะฮะไปซื้อสตอเบอรี่แต่ว่าสตอเบอรี่เนี่ยมันบรรจุอยู่ในกล่องใช่ไหมคุณ
ด้านบนเนี่ยสตรอเบอรี่แดงแดงดูสดสดแต่พอเปิดดูข้างล่างหยิบทีละลูกทีละลูกขึ้นมาดู
ข้างล่างเนี่ยราพลึบเลยฮะนี่คุณผู้ชมฮะเห็นกล่องแบบนี้
ด้านบนเนี่ยสตอเบอรี่สวยแต่พอด้านล่างเนี่ยราทั้งนั้น
คุณดิฉันนึกถึงผักชีโรยหน้าอันนี้เป็นสตอเบอรี่โปะหน้า
เออบางคนบอกโอ้สตอจริงสตอคือสับอะไรนะสับแสลง
เบอร์อย่างอื่น เออสตอแปลว่าแบบหลอกลวงเลยนะฮะนี่ครับ
สตอเบอรี่ขึ้นราเน่านะฮะถูกโพสต์ผ่านเฟซบุ๊ก
บอกต่อข้อความไว้แบบนี้บอกว่าคนโพสต์เนี่ย
ไปทำบุญที่วัดป่าภูทับเบิกกับครอบครัวขากลับเนี่ย
แวะซื้อสตอเบอรี่บรรจุกล่องกลับมาด้วยตอนนั้นนะโอ้โห
ไปเห็นที่แผงขายเนี่ยสตอเบอรี่สวยนะครับ
ด้านบนของกล่องสวยก็ไม่กล้าไปแกะของเขาดูหรอกคุณ
ไม่กล้าไปรื้อดูหรอกว่าข้างล่างมันสวยไม่สวยยังไงก็ได้แต่ส่องผ่านกล่องลงไปนะฮะ
ก็พบว่าโอเคสวยถูกใจก็เลยซื้อกลับไปที่บ้าน
ปรากฏว่ากลับไปถึงบ้านนะคุณนะเปิดกล่องออกมา
หยิบลูกด้านบนออกมา สองสาม ลูกเอ้า ก็ยังสวยอยู่นะ อืม
แต่ลูกด้านล่างเนี่ยเน่าขึ้นรากินไม่ได้เลยเละตุ้มเป๊ะเลยนะครับ
ทีนี้เธอก็เลยบอกว่ามันแบบเสียความรู้สึกมากนะ
ไปแจ้งความดีกว่าเพราะถือว่าคุณหลอกลวงผู้บริโภค
ค่ะ ทีนี้มีการติดต่อไปถึงคนขายคนขายเสนอจะคืนเงินให้
แต่ว่าผู้เสียหายเป็นคนซื้อไม่ยอมรับคืนเงินนะฮะ
เพราะถือว่าเป็นการจงใจในการหลอกขายนะครับ
และไม่อยากให้ผู้ค้าทำแบบนี้กับนักท่องเที่ยวอีก
กลัวนักท่องเที่ยวจากจังหวัดอื่นซื้อไปแล้วก็จะเสียความรู้สึกนะฮะ
แถมยังเสียชื่อเสียงของจังหวัดด้วย
บอกว่าไปซื้อที่ไหนรู้ไหมคุณที่ภูทับเบิกที่เพชรบูรณ์
ค่ะ นะครับมันก็ขึ้นชื่อเรื่องการท่องเที่ยวอยู่แล้ว
แถวนั้นเป็นป่าเป็นเขาปลูกไร่สตอเบอรี่แบบนี้
แต่พอมาขายแบบนี้เนี่ยโอ้มันไม่ไหวจริง
ขณะเธอเป็นคนในพื้นที่เพชรบูรณ์นะอยู่ที่อำเภอหนองไผ่

นี่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างถิ่นมาจากต่างจังหวัดนะ

ยิ่งเสียใจหนักเลยบางทีอาจจะไม่กลับมาซื้ออีกด้วย ซ้ำ นะคุณนะ ใช่ ค่ะ
เลยค่ะข้างบนอะข้างบนตกแต่งสวยงาม

เพราะว่าข้างบนเนี่ยคือสวยแต่งสวย
เราเห็นแล้วเราเออชอบกล่องเนี้ย

เพราะว่าข้างล่างเพราะว่าเขาแพ็คไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย

พอเดินทางกลับมาถึงประมาณบ่ายโมง
โดยประมาณลูกสาวอยากกินสตอเบอรี่

ปรากฏว่า มันเน่าหมดเลยค่ะ
เออนี่ฮะเสียความรู้สึกจริงนะครับ
ผู้เสียหายก็คือพี่ชุลีพรตานสุกเนี่ย
เดินทางเข้าร้องทุกข์ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่

ของสตอเบอรี่ในร้านค้าต่างของแม่ค้า

ก็ต้องไปดูนะว่าสตอเบอรี่มันได้คุณภาพหรือเปล่า
หรือมีการอะไรนะสตอเบอรี่โปะหน้าผักชีโรยหน้าหรือเปล่านะครับ
ทีนี้ก็ต้องให้หน่วยงานของจังหวัดเข้าไปดูแล
เพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยวถูกหลอกซื้อแบบนี้อีกนะครับ